ไปที่นนทบุรีที่ผมโปรยเอาไว้คุณผู้ชมฮะ
น้องผู้หญิงคนนี้ไม่ใส่หน้ากากอนามัย

พอแม่ค้าไปเตือนเธอด่ากลับเลย

ถ้าสมมุติว่าไปทำอะไรไปยุ่งอะไรกับเธอมากนะ
ขอโทษนะครับเธอถมน้ำลายใส่เลย โอ้ยผิดกฎหมายเต็ม

นี่แหละฮะน้องเป็นอะไรลองไปดูฮะ

มันถือเศษขวดที่นั่น

ชาวบ้านใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปนะครับ
ถ่ายคลิปของหญิงวัยรุ่นอายุสิบหกแค่แค่นั้นเองนะฮะ
เพราะว่าเธอชอบมาเดินที่ตลาดนัดวัดราชนิยม
ที่ตำบลราชนิยมอำเภอไซน้อยนะครับ

สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านบริเวณดังกล่าว
เนื่องจากมันจะเป็นการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
นางสมจิตเจริญทรัพยานันต์นะครับ

เด็กคนนี้นะชอบมาเดินที่ตลาดนัดเป็นประจำ
แล้วก็ไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัย
พอเห็นคนเดินผ่านก็จะเข้าไปขอเงิน
ถ้าใครไม่ให้ก็จะมีถมน้ำลายใส่บ้าง

บางครั้งบางทีก็มีมีดนะฮะ
เป็นมีดพกมาไล่แทงคนที่เขาเข้าไปห้าม

ส่งไปร้องเรียนยังหน่วยงานราชการต่าง
แต่ก็ไม่เห็นมีใครเข้ามาทำอะไรนะฮะ
ล่าสุดนะครับคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ตลาดนัดแห่งนี้คุณผู้ชม
ไปเจอนะฮะเนี่ยครับท่านเหล่านี้ก็ให้ข้อมูลบอกว่า
เด็กสาวคนนี้พักอยู่ที่บ้านชั้นเดียวแถวนั้นแหละนะครับ

ไปที่บ้านไปเจอคุณยายอายุหกสิบสองปี
ก็เล่าบอกว่าพ่อแม่เด็กเลิกลากันตั้งแต่ นานแล้วล่ะ
ตั้งแต่เด็กทิ้งไว้ให้เลี้ยงอยู่กับยายแบบนี้

จะรู้เรื่องส่วนสาเหตุที่ทำลงไปคือ

แล้วก็มีโรคประจำตัวเป็นโรคลมชักด้วยนะครับ

แต่น้องรับปากบอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกนะครับ
แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือพาไปรักษา

พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ที่นนทบุรีเนี่ยก็จะดูแลเรื่องของการเป็นอยู่ต่อไป

นะครับแต่ในมุมหนึ่งก็เป็นห่วงคนอื่นเขาเหมือนกันนะครับ